ไม่ใช่ข้าวหลามธรรมดาเรียกว่าเป็นข้าวหลามชักพรุษ
เป็นเอกลักษณ์หนึ่งเดียวในไทยแล้วก็สืบทอดกันมายาวนานแล้วค่ะคุณผู้ชม
ไปดูกันหน่อยว่าหน้าตาเป็นอย่างไรกระบวนการทำเป็นแบบไหน
นี่แหละค่ะเป็นบรรยากาศการทำข้าวหลามชักพรุษของชาวบ้านควนเสม็ด
กำลังช่วยกันทำข้าวหลามชักพรุษซึ่งเป็นเอกลักษณ์ท้องถิ่นของชาวควนเสม็ดเลย
ใช่หน้าตามันคล้ายกันเป็นกระบอกข้าวหลามแต่ว่ากระบอกไม้ไผ่

ถูกต้องค่ะและต้องบอกเลยนะคะว่าที่นี่เนี่ย
เป็นเอกลักษณ์คือมีหนึ่งเดียวในประเทศไทย
ทอดกันมายาวนานห้ารุ่นกว่าสองร้อยปี
และยังมีให้กินเพียงแค่ปีละหนึ่งครั้งนะคุณ

ทำเฉพาะช่วงงานบุญของหมู่บ้าน
มาดูวิธีทำกันนะคะจะแตกต่างจากข้าวเหนียวของข้าวหลามทั่วไป
โดยมีวัตถุดิบประกอบไปด้วยกระบอกไม้ไผ่

เป็นสูตรเด็ดในการทำข้าวหลามชักพรุษเลยนะคะ

แล้วก็มีข้าวเหนียวดิบแช่น้ำแล้วก็น้ำกะทิ

เริ่มจากเตรียมกระบอกไม้ผ่ายาวประมาณห้าสิบเซนติเมตร
นำใบยี่เล็ดม้วนเข้าไปในกระบอกไม้ไผ่
ให้ก้านของมันโผล่ขึ้นมาด้านนอก

แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวและน้ำกะทิลงไป
เอาไปย่างไฟอ่อนประมาณสักครึ่งชั่วโมงค่ะ

ไฟแรงไหม้หมดครับไม่ได้กิน

ค่อยอันนี้ก็ต้องอาศัยประสบการณ์

ไม่นานเท่านั้นเองก็จะได้ข้าวหลามชักพรุษหอม
กลิ่นหน้าชวนรับประทานแล้วนะคะ

เนี่ยดึงพลวดออกมาแบบนี้แหละ
ง่ายเลยคุณไม่ต้องผ่ากระบอกไม้ไผ่ให้ยุ่งยาก

เราจะทานข้าวหลามทั่วไปเนี่ย

แล้วก็ปอกลอกออกมาทีละชั้นถูกไหม
บางทีบีบไม่ได้ก็ต้องแบบเอาทุบกันอีก
น้องใบตองส่วนใหญ่ตีกระโหลกตัวเอง

นี่แหละข้าวหลามชักพรุษเป็นเอกลักษณ์เลยนะคะ

หมายถึงชักแล้วก็หลุดออกมาทันที

ชักรุด เห็นไหม เออ

อาหารพื้นบ้านพื้นเมืองเป็นเอกลักษณ์ประจำถิ่น
โอ้โหหิวกันแต่เช้าเลยเนี่ย

ดึงแล้วหลุดออกมาเลยสงขลานี่เขามีของ